มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะที่บุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์
ที่คุณพ่อขับรถอีแตนนะคะสตาร์ทเครื่องขับออกมา
ไม่รู้ว่าลูกชายอายุแค่ขวบเดียวเล่นอยู่ใต้ท้องรถ
โอ้โหแล้วก็เหยียบร่างลูก

ก็รู้ว่าคืออุบัติเหตุคือพ่อไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วคือพ่อมองไม่เห็น
แต่ลูกชายเสียชีวิตด้วยแบบตัวเองขับออกมาเองอะ
นี่นะคะ ครับ เมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ค่ะที่ไร่มันสำปะหลังบ้านหนองบัวรายหมู่เจ็ดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
น้องภูมิอายุแค่ขวบเดียวอะค่ะถูกรถอีแตนทับตาย
ก็ตอนนี้นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
พ่อของเด็กยังโอ้โหยังเสียใจไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย
คุณพ่อนัทธพลราชแก้วเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
พ่อบอกทำใจไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะนะ
แต่เขาสูญเสียลูกชายที่เขารักมากเพราะตัวเขาเอง
คือตอนเกิดเหตุนะคะตัวพ่อกับภรรยาแล้วก็คนงานอีกแปดคน
เก็บมันสัมปะหลังในไร่ไปกันตั้งแต่เช้า
ปล่อยให้น้องภูมิลูกชายวิ่งเล่นตามไร่มันสัมปะหลัง
พอตกเย็นก็สตาร์ทรถอีแตนเอามันสัมปะหลังขึ้นรถ
พ่อบอกก็กำลังยุ่งกับการทำงานไม่ทันระวัง
ลูกชายมาเล่นอยู่ใต้ท้องรถค่ะ ครับพอขับออกมาปุ๊บ
รู้เลยอะว่าเหยียบอะไรสักอย่างอะ แต่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าเป็นเป็นอะไร
ไงแต่รู้ว่าเหยียบอะไรบางอย่างแหละอืมคนงานที่อยู่แถวนั้นตะโกนบอกว่าเหยียบเด็ก
เหยียบเด็ก จอดรถลงมาดูช็อกเลย เด็กที่เหยียบก็คือลูกของตัวเอง
ทำอะไรไม่ถูกค่ะตั้งสติอุ้มลูกพาไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายลูกก็เสียชีวิตนะคะก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุ ก็เลยฝากเตือนว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกเล็กคือต้องไม่ประมาท
ต้องไม่ประมาทเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีโดยเฉพาะก่อนขับรถไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตาม
ต้องตรวจสอบให้ดีว่ามีเด็กไปเล่นอยู่ใต้ท้องรถใกล้กับรถหรือเปล่า
เพราะว่าข่าวแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมันเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะคะ
พ่อก็บอกว่าเมื่อสามวันก่อนก่อนเกิดเหตุอะ ภรรยาก็ฝัน ฝันว่าไฟที่จุดเผาถ่านนะคะ
สะเก็ดมันกระเด็นมาใส่มือ ภรรยาบอกว่าในฝันนะไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุ แล้วเนี่ยค่ะก็ต้องมาสูญเสียลูกชายในเหตุการณ์นี้
เขาวิ่งเล่นครับวิ่งเล่นรอบรถแต่ เราไม่ ไม่ไม่ได้มอง แต่ว่าเราก็ไม่ ได้ทันได้มองเนาะอันนี้ก็คือสุดวิสัย จริงๆครับ ครับครับครับ สุดวิสัยครับเราก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเรา เราวุ่นกับการทำงานก่อน ที่จะขับเคลื่อนรถนะครับ จะไปทำสวนก็ดีหรือว่าออกจากบ้านก็ดีนะครับถือว่าผม เอ่อถือว่าผมไม่ได้อาจจะอาจจะไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่าวุ่นกับการทำงานนะครับครับ
ก็ให้ก็เตือนไปยังพ่อแล้วก็ พ่อที่มีลูก เล็กนะครับที่กำลัง

ฝันครับฝันว่าไฟที่ผมเผาถ่านมันมันไหม้เตาแดงหมดเลยครับ

ทางครอบครัวทำพิธีชาปนกิจศพน้องภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครอบครัวก็ได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้กับใครอีก
ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกครอบครัวเลยนะคะ

ก็ มีฮะมีแบบนี้เกิดขึ้น
คือเข้าใจว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ
แต่ว่ามันก็มีแหละฮะเพราะว่าบางทีเด็กตัวนิดเดียวแล้วไปอยู่ช่วงข้างรถหลังรถเนี่ย

มีคุณพ่อคนหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
เป็นภาพของลูกชายแล้วก็เสื้อของตัวเองที่เปื้อนคราบเลือดอยู่
ลูกชายเนี่ยอายุแค่หนึ่งขวบนะฮะหนึ่งปีกับอีกสี่เดือน

ข้อความในภาพเนี่ยนะฮะพ่อบอกว่าเงินเดือนค่าคอมพ่อออกเตรียมเงินไว้ห้าพัน
จะซื้อรถไฟฟ้าให้ลูกกำลังเลื่อนรถไปจอดหน้าบ้าน

แล้วทำไมลูกไม่อยู่กับแม่ก่อน เดินตามพ่อมาทำไม
พ่อเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นชาติหน้ามีจริง
เราเกิดมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้นะลูก พ่อขอโทษ ที่ดูแลลูกไม่ดี
เพราะว่าตอนที่กำลังไปเลื่อนรถเพื่อจะรับ ภรรยากับลูกชายขึ้นรถเนี่ย
ไม่รู้ว่าลูกเดินตามหลังมา รถทับลูกเสียชีวิตเหมือนกันฮะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับ
คนที่เป็นพ่อที่โพสต์เนี่ยนะฮะได้ถอยรถจะไปรับลูกชายไว้ขวบเศษแล้วก็ภรรยาขึ้นรถ
แต่ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าลูกชายวัยขวบเศษเนี่ยเดินตามเข้ามาด้วย
สุดท้ายตอนถอยรถถอยไปเหยียบลูกชายฮะค่ะคือพ่อก็บอกว่าก็รู้สึกผิดปกตินะ
ว่าเอ๊ะถอยรถแล้วมันไปทับอะไรลงมาดูอ้าวลูกชาย
ก็รีบอุ้มลูกที่ตอนนั้นร่างกายก็เปื้อนเลือดหมดแล้วไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไม่ทันครับ
ลูกชายเสียชีวิตฮะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดที่ระยองนะ
แต่ว่าที่บ้านเกิดของเขาเนี่ยเขาอยู่ที่นครปฐมกันทางคุณพ่อคุณแม่ก็เลยนำศพของหนูน้อยคนนี้
บำเพ็ญกุศลที่บ้านที่จังหวัดนครปฐมนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็โพสต์ภาพงานศพของลูกชายเอาไว้
พร้อมกับคลิปวีดีโอความน่ารักของลูกตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
เนี่ยฮะตัวนิดเดียวอืมลูกชายชอบเล่นรถค่ะ
คุณพ่อก็โอ้โหเตรียมเงินไว้ค่าคอมออกค่าคอมมิชชั่นออก ห้าพัน บาท กะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไว้ซื้อรถไฟฟ้าให้ลูก วันเกิดเหตุจะถอยรถ ค่ะ
ไปรับลูกกับเมียขึ้นรถทับลูกเสียชีวิต เนี่ยฮะ คือคลิปที่ลงเอาไว้เนี่ย
ตอนนี้เราคงไม่มีอีกแล้ว หัวใจแม่แตกสลายหมดแล้วนะลูก
แม่คิดถึงหนูเหลือเกิน นี่ฮะ คือตอนนี้ศพของน้องอยู่ที่
วัดไร่เกาะต้นสำโรงที่จังหวัดนครปฐมนะครับสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ญาติญาติได้นำศพของน้องเด็กชายวัยหนึ่งขวบสี่เดือนแปดวัน
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่ เดี๋ยวจะสวดสามคืนนะครับ
จะมีพิธีชาปนกิจนะก็เมื่อสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ย
ปนกิจไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากสวดสามคืน
คุณแม่ก็ยังเศร้าอยู่ครับญาติพี่น้องเองก็บอกว่า
มันก็อาจจะเป็นเรื่องของผีบางตาก็ได้อาจจะเป็นอาถรรพ์ลางร้ายอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าพ่อเองตอนนั้นไม่เห็นลูกเลยนะฮะว่าลูกเนี่ยเดินตามมาด้วย
แล้วก็อยู่ท้ายรถตอนที่ถอยรถทุกคนก็สงสารแล้วก็เห็นใจแล้วครับ
ส่วนคุณพ่อบอกว่ามีลูกชายคนเดียวนะ ก็ ไม่อยากทำให้คนในครอบครัวเนี่ย
ต้องเสียใจอะไรอีกแล้วนี่เป็นสิ่งที่เสียใจที่สุดแล้วในชีวิต
วันนี้เป็นวันที่ลูกต้องจากไปแล้ววันเผาศพลูกวันนี้ก็มาส่งลูกขึ้นสวรรค์
อยากให้ลูกหลับสบายส่วนเรื่องที่โพสต์ตรงสังคมออนไลน์เนี่ย
ก็คืออยากจะระลึกถึงลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ อืม